ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
แถวสาธรณ์ รอปภเนี่ย ไปแทงกันตายนะฮะ
โดยคนที่ก่อเหตุเป็นรอปภผู้ชายอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
ชื่อในสิงห์จใบรำ ไปแทงรอปภรุ่นราวคราวลูกแล้วนะ
ผู้หญิงนะฮะอายุสามสิบค่ะเพราะว่าไปตามจีบเขาแล้วเขาไม่เล่นด้วย
นี่ฮะบอกตามจีบมานานแล้วเขาไม่สนใจ ช้ำรัก ไปแทงเขาเสียชีวิตเลยนะฮะ
นี่บาดแผลนะครับท่านผู้ชมครับ นางสาวอนิตตา อยู่โสนะอายุสามสิบปีนะครับ
ตอนนั้นนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะที่สนามย่าของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ย่านสาธร
นี่คือนางสาวอนิตานะครับ บาดแผลที่ถูกแทงเนี่ย ถูกแทงเข้าศีรษะ
โหนกแก้มขวาหน้าอกขวาด้วยนะฮะ แล้ว มันเข้าไปถึงอวัยวะภายในด้วยนะฮะ
นิ้วกลางด้านขวาก็มีรอยบาดเจ็บนะครับเจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะฮะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเลิศสิน แต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะครับ
เพื่อนร่วมงานบอกว่าคนก่อเหตุคือในสิงห์จมัยรำอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นรอปภเหมือนกันนะอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับ
ก่อนหน้านี้ในสิงห์อายุห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะรอปภวัยห้าสิบเจ็ดเนี่ย
ตามจีบรอปภรุ่นลูกคือนางสาวอนิตาวัยสามสิบมานานมาก
แต่นางสาวอนิตาเนี่ยเขาไม่เล่นด้วย ปกติในสิงห์จะเข้าเวรกะกลางคืน
ส่วนอนิตาผู้ตายเขาอยู่กะเช้าก่อนเกิดเหตุมีคนได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเมื่อเช้านะฮะ
แล้วเห็นในสิงห์พยายามโอบรัดผู้ตายอยู่ แล้วก็เอามีดแทงใส่เขาก่อนจะวิ่งหนีไปนี่ฮะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับรอปภที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะครับบอกว่าตัวของคนก่อเหตุกับผู้ตาย
ทำงานเป็นรอปภอยู่ที่นี่ได้สองปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นลักษณะพฤติกรรม
ที่เป็นเชิงชู้สาวของทั้งคู่นะ ก็ทำงานดีตามปกติ ทั้งคู่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
มีท่าทีเหมือนชอบรอปภ ฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตแต่ฝ่ายหญิงเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่ชอบ
แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้นะครับซึ่งเพื่อนรอปภบอกว่าตกใจมากนะฮะ
เกี่ยวกับการก่อเหตุของในสิงห์ในครั้งนี้นะครับ
แม่ของนางสาวอนิตาที่เสียชีวิตนะครับ
แม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยมาทำงานเป็นรอปภอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่เกิดเหตุได้สองปีแล้วนะครับ
นานกลับบ้านทีนะหลังจากรู้ข่าว
ตำรวจโทรมาแจ้งนะฮะบอกลูกถูกแทงเสียชีวิต
บอกตกใจมาก แล้วที่ผ่านมาไม่เคยมีสัญญาณบอกเหตุอะไรมาก่อนเลย
ลูกสาวไม่เคยเล่าให้ฟัง ว่ามีปัญหากับใครที่ทำงานเป็นยังไงหรือว่าคบหาอยู่กับใคร
ลูกสาวเคยมีครอบครัวแต่ก็เลิกกับสามีเก่าไปแล้ว
โดยมีลูกสองคนสามีเก่าเอาลูกสองคนไปเลี้ยงด้วย
ครั้งล่าสุดที่คุยกับลูกสาวคุณแม่บอกว่าคือเดือนก่อนนะครับ
ซึ่งลูกสาวก็ทำงานปกติดีส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัว
แล้วที่บ้านก็มียายป่วยติดเตียงเขาจะคอยดูแลอยู่
ไม่คิดว่าจะมาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแบบนี้
ส่วนตัวของในสิงห์คนก่อเหตุ แม่ของผู้ตายบอกไม่รู้จักนะฮะ
ขอให้ตำรวจเนี่ยเอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะลูกสาวที่เสียชีวิตคือเสาหลักของครอบครัว
สำหรับศพของนางสาวอนิตานะครับ
แม่บอกว่าตอนนี้ถูกส่งไปตรวจอย่างละเอียดนะฮะ
ตามขั้นตอนทางนิติเวศที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เดี๋ยวแม่จะมาจากสระบุรีนะฮะเพื่อติดต่อรับศพ

คาดว่าจะมีการชนะสูตรในวันพรุ่งนี้นะฮะ

ส่วนภูมิกับการสอนอทุ่งมหาเมฆเจ้าของพื้นที่
พันตำรวจเอกกฤษดามานะวงศกุล
วันนี้เรียกประชุมคลี่คลายคดีนะครับ
แล้วก็ให้ชุดสืบสวนเนี่ยเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุคือในสิงห์
หลังก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปเลยนะครับ
ได้ข้อมูลว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้ววิ่งเข้าไปในมหาวิทยาลัยนะครับ
แล้วก็หนีออกไปทางประตูที่ออกสู่ด้านนอกอีกทีนึง
แล้วไปขึ้นรถทัวร์มุ่งหน้าไปชนบุรี
ล่าสุดเนี่ยตำรวจไปจับได้แล้วนะครับ
แล้วก็นำตัวมาที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
นี่นะฮะ ก่อเหตุเมื่อเช้าแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
มีจักรยานยนต์ของในสิงห์ด้วยนะฮะที่ยึดมาได้
คือเราก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับ มูลเหตุจูงใจในลงในการลงมือก่อเหตุ
แต่ในสิงห์ไม่ตอบคำถามอะไรเลยนะฮะ อยากจะขอโทษครอบครัวคน
ทำไมต้องก่อเหตุกับน้องขนาดนั้นนะคะพี่สิงห์ คือแอบชอบเขาจริงไหม นี่เพื่อนรปภบอกไปรักสาวรุ่นลูกแต่เขาไม่สนใจ แล้วไปแทงเขาได้ยังไงเนี่ย